สวัสดีครับกีฬาช่วงสายวันนี้นะครับเรามาพูดถึงเกมสำคัญที่ทีมสาวไทยจะลงเล่นเป็นนัดแรก
เดิมสนามของศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับเส้นทางก็คือการไปบอลโลกรอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศสให้ได้
แต่ว่าเจอศึกหนักนะครับเกมแรกก็เจอกับจีนซึ่งเป็นเต็งแชมป์นะครับในกลุ่มนี้วันนี้ก็หวังจะเก็บหนึ่งแต้มให้ได้ครับ
เมื่อวานครับมีงานแถลงข่าวนะครับความพร้อมของการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มที่โรงแรมในกรุงอัมมานของจอแดน
เกมแรกนะครับในกลุ่ม A ทีมสาวไทยพบกับจีนทางโค้ชหนึ่งนะครับหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกว่า ทีมสาวไทยหวังทำผลงานให้ดีกว่าครั้งก่อนก็คือเมื่อสี่ปีที่แล้วที่คว้าอันดับห้าโดยครั้งนี้ตั้งเป้าว่าจะเป็นที่สองของกลุ่ม A ให้ได้เพื่อเข้าถึงรอบรองชนะเลิศรวมถึงการคว้าตั๋ว
ไปบอลโลก ส่วนเกมกับจีนทุกคนก็เชื่อมั่นนะครับว่าจะสู้ได้สูสีขึ้นเพราะทุกครั้งที่เจอจีนก็สามารถลดช่องว่างให้ใกล้เคียงขึ้นมาเรื่อยๆได้ กาญจนาสังเงินครับกองหน้าตัวความหวังที่เพิ่งทำประตูจีนได้ในศึกสี่เศร้าที่แพ้หนึ่งต่อสองก็เชื่อว่าทีมชาติไทยนะครับจะสู้กับจีนอย่างสนุกแล้วก็ หวังว่าจะมีแต้มในเกมนัดนี้หลังจากเตรียมตัวกันมาอย่างยาวนานครับ ก็คิดว่าทีมเราก็น่าจะทำได้ดีค่ะ
ราะว่าเราก็เก็บตัวแล้วก็ฝึกซ้อม เตรียมทีมที่จะเล่นกับจีนมาอยู่แล้วค่ะก็หนูหนูก็ไม่กดดันนะคะแต่ว่าหนูก็จะทำให้เต็มที่ได้ดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นเป็นเกมที่เราก็สามารถที่จะสู้กับเขาได้ฝากแฟนบอลชาวไทยนะคะก็ให้ช่วยเชียร์และให้กำลัง
พวกเราด้วยเพราะว่าแมทนี้มันเป็นแมทสำคัญที่พวกเราจะสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง
ก็อยากไปฟุตบอลโลกที่ฝรั่งเศสค่ะ
จากนั้นครับทีมสาวไทยลงฝึกซ้อมที่อำมานนะครับ
เพื่อทำความคุ้นเคยรวมถึงซ้อมแท็กติกต่างในขั้นตอนสุดท้าย
ทั้งเกมลุกแล้วก็เกมรับซ้อมราวหนึ่งชั่วโมงครับ
แล้วก็มีการสลับตำแหน่งผู้เล่นที่จะใช้ในเกมนัดต่อไป
เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวจริงกับตัวสำรอง
รายการนี้ครับสาวไทยนอกจากอยู่กับจีนแล้วนะครับ
ยังอยู่ร่วมสายกับเจ้าภาพจอแดนแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับ
ซึ่งแน่นอนครับเป้าหมายของเราก็คือการเก็บสามคะแนน
กับจอแดนแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับเพื่อจบเป็นที่สองให้ได้
แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราเสมอจีนได้นะครับ
โอกาสเปิดกว้างที่เราจะเข้ารอบเลยนะครับ
ลงเล่นนัดแรกเจอกับจีนวันนี้เนี่ยสองทุ่มสี่สิบห้านาทีตามเวลาไทยครับ
รายการนี้จะคัดเอาห้าทีมไปเล่นบอลโลกที่ฝรั่งเศสนะครับ
ในปี สองพันสิบเก้า โดยการคัดเลือก ห้า ทีมนะครับ
จะได้ไปบอลโลกที่ฝรั่งเศสแบบอัตโนมัติทันที

แต่ทีมที่จบอันดับสามของกลุ่มนะครับ

เราก็เอาชนะเวียดนามได้ในนัดชิงดำนี่แหละครับ